ก็คือการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
สำหรับร้านที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับ
เป็นร้านข้าวต้มกระดูกหมูสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดคุณ

เขาบอกเปิดขายตั้งแต่ปี
องพันห้าร้อยสิบเจ็ด
นานมากบอกเลยว่าร้านข้าวต้มร้านนี้เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
คือตัวข้าวต้มและกระดูกหมู
คือเขาจะต้มพร้อมกันในหม้อใบใหญ่
แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาอย่างดีนะ
การที่ต้มกระดูกหมูเยอะเนี่ยคือเยอะมากในแต่ละหม้อ
มันจะทำให้น้ำซุปหวานธรรมชาติ
ได้ข้าวต้มที่เข้มข้นหอมหวานติดลิ้นทุกคำติดใจทุกคน

ไหมติดลิ้นทุกคำติดใจทุกคน
ปิ้งที่น่าสนใจก็ตอนหลังเขามาเพิ่ม

ทางการรับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ

เพราะว่ามีทั้งกระดูกหมูใช่ไหม
หมูเด้งหมูกรอบหมูบะเต็งและกระเพาะหมู
แล้วนอกจากนี้ยังมีข้าวต้มอื่นด้วยนะคุณผู้ชม
ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอ
ถ่ายภาพเก็บไว้นะคะหนึ่งสองสาม

รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้เรา
ไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณก็สามารถเข้าไปดูกติกาได้ที่
ใช่แล้วค่ะพวกเราจะช่วยรีวิวและโปรโมทสินค้าของคุณผู้ชมแบบฟรี